กลับมาที่บ้านเรากลับมาที่บ้านเราแต่ว่าเป็นข่าวเศร้าของเกษตรกร
เขาก็เอาวัวไปปล่อยเลี้ยงตามทุ่งนาเป็นปกติไปกิน ย่า นะ ค่ะ อ่า
เห็นแล้วเมฆมาคึ้มฟ้าคึ้มแล้วเฮ้ยฝนจะตกพยายามจะต้อนวัวกลับคอก
ไม่ทันคุณผู้ชม ฟ้าผ่าวัวตายสิบเอ็ดตัว โอ้โห
เงินทั้งนั้น กว่าจะฟูมฟักกันมากว่าจะเลี้ยงมาโตใช่เงิน
เอาอย่างนี้นะตีต่ำนะให้ตัวละหมื่นแต่จริงมันมากกว่านี้อยู่แล้ว
เบ็ดเสร็จนี่เป็นแสนครับพี่เบิร์ตนะครับนี่ฮะนักข่าวพอทราบข่าวลงพื้นที่ไป
เจ้าของน้ำตาตกอย่างนี้เลยฮะยืนมองด้วยความเสียใจ
ตำบล ดงครั่งน้อยนะฮะอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หลังที่ชาวบ้านแจ้งไปว่านี่นะฝนฟ้าขนองมันมาฟ้าผ่าฝูงวัวตายไปเลย
เป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้านวัวตายไปสิบเอ็ดตัวครับ
นางสถิตเหลาเกิ้มหุ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของวัวหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
ก็ตอนเช้าก็ต้อนวัวออกไปกินย่าตามปกตินะฮะจากนั้นตัวเองก็กลับมาที่พัก
คือเวลาเลี้ยงวัวเขาจะเอาวัวออกไปที่ทุ่งตัวเองกลับมาที่บ้านก่อน
ถึงเวลาก็จะเอามันกลับมาต่อมาเนี่ยบ่ายสองโมงกว่าเริ่มฟ้าครึ้มฝนฟ้าขนอง
ก็พายุฤดูร้อนมันมาคุณผู้ชมมีฟ้าผ่าลงมาตอนบ่ายสามโมงนะฮะ
ตอนนั้นฝนก็หยุดตกแล้วตัวเองก็เดินออกไปเดี๋ยวจะต้อนวัวกลับคอก
แต่ภาพที่เห็นเฮ้ยวัวตายหมดเลยอะสิบเอ็ดตัว
ฟ้าผ่าตรงตอนที่มันฝนตกอะวัวนอนตายมระเนระนาดแบบนี้ครับ
ซึ่งแปดตัวเป็นของเขาแต่อีกสามตัวเป็นของเพื่อนบ้าน
ซึ่งปล่อยไปเลี้ยงด้วยกัน นะความเสียหาย โอ้
เฉพาะที่วัวของของคุณพี่คนนี้เนี่ยแปดตัวเนี่ยแสนหก
แต่อีกสามตัวของเพื่อนบ้านไม่รู้อีกเท่าไหร่นะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณพี่เขาหน่อยแล้วกันนะฮะ

ประมาณ มื้อเอ่อแสน
แสนหก ตกใจแล้ว ตกใจ ช็อกแล้ว สงสารมันนั่น ช็อกเลย อุตส่าห์เลี้ยงไว้โตมาก็จะได้ขายได้เงินได้ทองมา
แล้วก็สงสารวัวมันก็ตายไปด้วยนะครับนะฮะนางสถิตก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ก็ให้เพื่อนบ้านเอาซากวัวกลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็แน่นอนก็แจกจ่ายให้ชาวบ้าน
เอาไปประกอบอาหารกันนะฮะนางสถิตก็ฝากเตือนนะครับนะฮะเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนถ้าเกิดว่ามันมีเขาฝนจะตรงจะตกให้รีบเอาวัวกลับคอกนะป้องกันเหตุฟ้าผ่าแล้วก็เหตุการณ์
แบบนี้มันก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นส่วนตัวเขาเองก็จะก้มหน้าก้มตา
ทำนาเอาเกี่ยวข้าวเอาข้าวไปขายเก็บเงินมาซื้อวัวใหม่
แล้วก็เลี้ยงกันปีต่อไปมันเรียกร้องอะไรไม่ได้ก็ได้แค่ทำใจอย่างเดียวนะฮะ